ดูเหตุการณ์นี้หน่อยหน้าหมู่บ้าน
คือสื่อสารกันไม่เข้าใจยังไงไม่รู้
แต่ถ้ามองไปแล้วเหมือนกับว่า
คือพี่รอปภเนี่ยไม่เปิดไม้กั้นให้รถคันนี้
งานนี้นะครับบริษัทรอปภอาจจะไม่ได้ตกงานคนเดียว
อาจจะเสียงานทั้งบริษัทครับ
มีเรื่องแล้วครับคุณผู้ชมครับ
นี่กล้องหน้ารถของคันหลังเนี่ยจับภาพได้ ชัดเจนเลย ค่ะ
นี่คือเขาสื่อสารอะไรกันเนี่ย เหมือนกับ ครับ

พี่รอปภชี้แจงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
แต่ว่าคนที่นั่งฝั่งคนนั่งเนี่ย นะฮะ ค่ะ
อาจจะมีวิวาทะหรือเปล่า
พี่รอปภก็เดินไปดูเลขทะเบียน

ทะเลาะกันคราวนี้คุณผู้ชมก็เกิดเหตุการณ์
จ้วงข้ามประตูก่อน นี่ นี่ ลงมาละ โอ้โฮ

นี่แหละครับคนเจ็บที่ถูกต่อย
นี่คือนายพงศุษย์

มีแผลเนี่ยลงลงจากรถไปแล้ว
นะครับมีแผลฟกช้ำ

บ่ายสามโมงของยี่สิบเจ็ดตุลาคม

ฟันหน้าก็โยกเลยเอากล้อง
หน้ารถเนี่ยนะครับนะฮะไปเป็นหลักฐาน
แจ้งความกับนายอัศดาอยู่สุข

คือหนีไปนะตั้งแต่ต่อยเขาก็หนีไป
ตำรวจสนร่มเกล้าก็รับแจ้งไว้นะครับ

บอกวันนั้นนะนางกาญจนา
อายุหกสิบปีภรรยาที่ขับรถเนี่ย

คือยื่นคีย์การ์ดให้รอปภ.
แต่คีย์การ์ดมันมีปัญหาคุณผู้ชม

ก็เลยยื่นบัตรประจำตัวประชาชนจะ

แต่พี่รอปภไม่ยอมนะครับ
แล้วเดินนะครับไปข้างหน้ารถ

มีการโวยวายใส่เขาและภรรยาจนมีปากเสียงกัน

พูดว่าอะไรครับ พูดเพราะ อะไร
กันนักหนาเนี่ย บัตรประชาชนก็ให้ไปแล้ว เนี่ยที่ เขาก็เลยทักว่ามึงลงมา อ๋อพูดแค่
นี้ ค่ะมึงลงมาแล้วก็ ลุงก็เปิดประตูช้าเนอะมันก็เลยวนมาเลยเข้ามาเลยแล้วก็ซ้อมลุงในรถ
ก็อยากให้เขาถอนบริษัทนี้ออก
ค่ะเพราะมันไม่ปลอดภัยถ้ารอปภเป็นแบบนี้
นี่ไง คือพี่รอปภจะไม่ได้ตกงานคนเดียว
ทั้งบริษัทนี่สิ จะ เสียงานเลยเนี่ย โอ้โหนี่แหละครับ เพราะว่า
คือเพื่อนร่วมงานก็คือรอปภอีกคนนึงนะครับ
มาเล่านะครับ โดยเขาเล่าบอกว่า
พี่รอพอคนที่มีเรื่องกับคุณลุงเนี่ย
บอกโดนด่าก่อนก็เลยคุมอารมณ์ไม่อยู่
บริษัทรอปภต้นสังกัดไปแล้วครับ
กระเช้ากับเงินหมื่นนึงไปขอโทษคนเจ็บคุณลุงไม่ยอม
คุณลุงไม่ยอมคุณลุงไม่ยอมบอกว่าไม่รับการขอโทษ

เรียกร้องไปยังนิติบุคคลของหมู่บ้าน

เปลี่ยนซะบริษัทรบพอนี้ครับคุณผู้ชมฮะ